อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมมาดูการเสียชีวิตของพ่อค้าขายหมูปิ้งคนนี้หน่อย
เสียชีวิตปริศนาอยู่ที่ห้องพักและสภาพเนี่ยคือเปลือยท่อนล่าง
ไม่ได้ใส่กางเกงในไม่ได้ใส่กางเกงเนี่ยนะคะ
ภรรยาของพ่อค้าบอกว่าสามีมีโรคประจำตัว
อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังจะถอดชุดไปอาบน้ำแล้วอาการกำเริบเสียชีวิตนะคะ
ที่วัดสานหินที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมถึงแพทย์ก็ไปตรวจสอบ
เจอศพของนายทัชภูมิชัยเรืองหรือว่าในเม้งวัยสี่สิบห้าปี
เสียชีวิตอยู่บนเตียงค่ะท่อนล่างเนี่ยเปลือย
แล้วข้างศพของในเม้งเนี่ยนะคะก็มีกางเกงยีนกางเกงในอยู่
ตำรวจที่สพเมืองจันทบุรีก็มีการสอบสวน
ทราบว่าผู้เสียชีวิตปกติก็ขายหมูปิ้งสูตรโบราณ
นิสัยดีอัธยาศัยดีชอบดื่มเหล้า

ว่าล้างถ้วยล้างชามอยู่หลังบ้าน

ไม่ได้ยินเสียงในเม้งทะเลาะกับใครเลย

จริงไม่ได้มีปัญหาทะเลาะอะไรกับสามีเลยนะ

ซึ่งฝั่งภรรยาเองไม่ได้ติดใจสงสัยสาเหตุการตายนะคะ
ภรรยาบอกว่าอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวแหละ

อาจจะกำลังถอดเสื้อผ้าเตรียมตัวไปอาบน้ำ
แล้วอาการจากโรคประจำตัวคงกำเริบ

ตำรวจได้ส่งศพไปให้แพทย์นิติเวศ
ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าชนะสูตรแล้วนะคะ

นำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยค่ะ